ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยต้องฝึกฝนอย่าง
หนักสมาธิต้องนิ่งเป็นอย่างมาก
วิถีหมางามอย่างเราต้องเชิดเขา

หมีหมีหมีน้องเคยดูหมีหรือเปล่า

กระบองที่บอกว่ามนุษย์ทำได้เรา
ก็ต้องทำได้เช่นกัน มีอย่างเรา
ต้องออกแบบไอเดียแล้วก็ฝึกฝน

ลงทุนทอดลูกชิ้นระเบิดแบบ

หมวกกันน็อกเสื้อกัน
นได้ที่ แล้วก็ทอดลูกชิ้นลูก

เป็นลูกชิ้นระเบิดว่า

ขยง

โยกขึ้นลงแม่เพลงมา

มากแม่คุณน้องก็เก่งจริงนะ
ครับถ้าเป็นแบบนี้นะคิด